แต่คู่นี้หวานมาก หวานมากค่ะ
กลางชื่ออ้ายแนนะคะเป็นจังหวะที่ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยน้ำตาลขึ้นกันเลยทีเดียวนะคะ
กีฬาสีงานช่องสามเขานั่นแหละค่ะก็ซุปตาดาราไปกันมากมาย
คือเป็นจังหวะนี้ไม่ใช่ถ่ายละครนะคุณแต่น้องเขาคือเป็นจังหวะผิดคิวที่มันฟินกันแฟนคลับแบบทั่วทั้งประเทศเลย
คือณเดชน์กำลังเต้นเพลงครางชื่ออ้ายแน่กับสาว
มีคุณแต้วมีคุณมิ้นท์มีคุณแพทย์ด้วย
ก็เต้นไปเต้นมาวนจนครบมา

กำลังจะต้องเป็นอาหารช็อตที่หันหน้ามาหากันมาอุ๊ยใส่กัน
แล้วก็เป็นจังหวะที่น้องยายาหันไปปุ๊บ
จมูกชนกับแก้มพี่ณเดชน์พอดีเป๊ะเลยนั่นเองนะคะ

มากแล้วบอกว่าเป็นช็อตที่ประทับใจที่สุดของงานกีฬาเขาเลยค่ะ

มันก็อินกับจังหวะมันก็ไปกับเพลงมันก็ประมาณนั้นแหละ
ก็เลยแบบเออดึงเขาเข้ามาอะไรอย่างนั้นแต่ว่าต่างคนก็ต่างตกใจก็ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้แบบว่าไม่ได้หอมแก้มไม่ได้อะไรเลยไม่ใช่อย่างนั้น
ที่แบบว่าผมไปเข้าหาแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนครับ
อันนี้ก็คือมานะตอนนั้นเลยคิดสดเลย
มุมภาพหรือมุมกล้องเลยทำให้ดูเหมือนว่าแบบเป็นการหอมแก้ม
มันก็การดึงเข้ามา แต่ในภาพเหมือนโดนโดนไหมคะ
จริงโดนไหม เอ่อไม่ไม่โดน
ผมจำได้ผมก็ตกใจตอนนั้นเหมือนกัน

ถ้าในคอนเสิร์ตจะมีแบบพิเศษมากกว่านี้ไหมคะ
จะมีนอกบทนอกสคริปต์แบบนี้อีกไหม

ตกใจแต่ณเดชน์ดูแล้วแบบมีกำลังเต้นต่ออย่างคึกเลยนะฮะ
เรื่องละครที่เล่นคู่กับแมทพีรณีค่ะ
ณเดชน์บอกว่าแฟนใกล้จะได้ชมกันแล้วนะ

กะว่าเมษาแต่ในเมื่อสงการแล้วคนดูก็คงจะไปพักผ่อนใช่ไหมฮะแล้วก็

แล้วก็พอ ผู้ใหญ่บอกว่าประมาณว่าหลังสงการเนี่ย
ต้องออนแอร์แน่เพราะว่าเรามีสัญญากับจีน